คือใครที่มีต้นไม้ใหญ่บางทีการตัดแต่งกิ่งต้นไม้
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับแต่บางทีน่ะเราก็ไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นนั้นน่ะ
มันยืนต้นตายหรืออะไรยังไงหรือเปล่าคราวนี้คุณตาจะไปรดน้ำครับ
จังหวะที่กำลังจะเดินมาปิดก๊อกน้ำอะ
ต้นมะม่วงที่ยืนต้นตายมันโค้น
ล้มมาแบบนี้ทับเข้านี่เลยค่ะตรงหัวของคุณตา
เลือดอาบเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
จุดตรงนี้เป็นบ้านพักตำรวจนะคะ
ไปเจอคนเจ็บเป็นคุณตาค่ะอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
คุณตาทองเขาฟังอายุเจ็ดสิบสามปี
ก็หัวคุณตาเนี่ยนะเลือดออกเลยค่ะ
กู้ภัยต้องประถมพยาบาลคุณตาทองก่อน

ป้ากำลังลดน้ำต้นไม้อยู่นะ
แล้วตาก็กำลังจะเดินไปปิดก๊อกน้ำปิดน้ำ
ตอนนั้นน่ะต้นมะม่วงที่มันอยู่ข้างอะ

โอ้ยืนไม่อยู่เลยค่ะคุณผู้ชมดูสิ
เห็นไหมลวดยังออกมาแบบนี้ค่ะ

ทองตาทองตาทองเป็นอะไรหรือเปล่า

นี่ไงแล้วก็เลยถามตาทอง
แล้วต้นมะม่วงเนี่ยคือมันยังไงฮะมันถึงล้มลงมา
ตาทองบอกว่าโอ้ยไอ้ต้นมะม่วงเนี่ยมันยืนต้นตายมาห้าปีกว่าแล้ว

ว่าข้างในต้นมะม่วงมันเป็นโพรง

จริงมันยืนต้นตายนานต้องโค้นทิ้งนะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้พอไม่มีใครรู้ว่าข้างในมันเป็นแบบนั้นใช่ไหม
ลมมันมาแรงลมมันมาแรงต้นมันกลวงอยู่

มาลงกลางหัวของคุณตาจนอุ้ยเลือดอาบเลือดนองแบบนี้
โอ้โหนี่ต้องส่งตัวคุณตาไปโรงพยาบาลนะ
ทำแผลก่อนแล้วเดี๋ยวต้องเอ็กซาเรย์ดูสมองสมองอะไรแบบนี้ด้วย
ว่ามันโดนแรงกระเทือนมากขนาดไหนแล้วเป็นอะไรหรือเปล่านะคะครับ ครับ